ก็ตามอายุไงเรายอมรับวันนี้แหละ
เอาไปต่ออย่ายอมรับสิเราเด็กอยู่
ไปกันที่สาวจอยไกอาค่ะคุณผู้ชม
คนนี้ห่างหายไปนานนะในวงการบันเทิงข่าวเกี่ยวกับการเป็นศิลปินเนี่ย
ค่อนข้างจะเงียบ เออไม่คุ้นหน้าเลยอะ

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยสาวจอยไกอาบอกว่าอยากจะคัมแบ็คสู่วงการเพลงอีกครั้ง
แต่ว่าขอไปที่แดนกิมจินะคราวนี้
แต่ไม่ได้ไปแบบในนามของนักร้องเกาหลีนะจ๊
อยากจะไปแบบเป็นแบบสาวไทยนี่แหละไปโปรโมทอยู่ที่โน่นเลย
ก็นี่แหละกลับเอามาเอาดีในฐานะศิลปินไทยวงไก่อา
ยอมรับค่ะว่าอยากจะไปในฐานะศิลปินไทย
ขอเอาผลงานไปอวดแฟนต่างชาติมากกว่า
พร้อมกับยืนยันด้วยว่าวงไก่อาหายหน้าหายตาไป
มีข่าวลือว่าวงแตกไม่เป็นความจริง
แต่เป็นเพราะว่าสมาชิกในวงมันมีงานแสดงเข้ามาให้ทดสอบฝีมือไง

กลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ที่แซ่บกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ เอาจริงๆนะคะจอยก็รู้สึกว่า อยากอยากไปในฐานะของคนไทยคนหนึ่งที่เข้าไปเพื่อที่จะ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศด้วยค่ะ ถ้ามีโอกาสได้ไปที่นั่นนะคะไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะไกอาตอนนี้ก็ยังคุยกันดีแล้วก็คุยกันตลอด แล้วก็เตรียมทำเพลงต่อไปด้วยค่ะ เป็นซิงเกิลที่สี่ค่ะ ยังคงเป็นแดนซ์เหมือนเดิมค่ะ ยังเป็นแนวไกอา
ที่ทุกคนอยากจะให้กลับมาเป็นแบบนั้น
ต้องแซ่บสิคะต้องอาจจะต้องแซ่บกว่าเดิม

หายไปนานกลับมาก็เอาให้หายคิดถึงเลยละกัน

เราสองคนนี้ชิดซ้ายชิดขวาชิดหน้าชิดหลังไปเลยนะคุณนะ

อย่ามุดอย่ามุด สมัยใหม่ไงหน้าตาน่ารัก